ของเตียงไม่พอยังไม่หมดไปยังคงมีให้เห็น
ล่าสุดเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอตั้งคันได้เจ็ดเดือนแล้ว
ติดโควิดอาการเริ่มซุดเริ่มมีอาเจียน
แล้วเด็กในท้องดิ้นน้อยลง
ก็เกรงว่าลูกในท้องจะไม่ปลอดภัย
สามีพาขับรถตะเวนหามโรงพยาบาล
ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับรักษาเลย

ได้แต่รอแล้วรอเล่าสุดท้ายต้องไปจอดรถ

แล้วโทรหาสายใหม่ต้องรอด

อยู่ข้างคือจะทิ้งเมียได้ยังไงทั้งลูกทั้งเมียเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคือล่าสุด
อย่างที่ผมบอกไปว่าตะเวนขับรถไปหาโรงพยาบาลกลางดึกไม่มีที่ไหนรับโทรหาหนึ่งหกหกเก้าก็
ไม่มีการตอบรับมาว่าจะหาโรงพยาบาลให้
แต่อาการของผู้หญิงคนนี้เริ่มซุด

สุดท้ายโทรหาสายใหม่ต้องรอด

แล้วอยู่ในรถรถคันนี้จอดอยู่ที่ถนนวิภาวดี
แถวหลักสี่กรุงเทพก็ไปถาม

บอกว่าครอบครัวนี้มีการติดโควิดกันแล้วห้าคน
แล้วยังไม่มีใครได้เตียงเลยแม้แต่คนเดียว
ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับไปรักษาเลยเพราะเตียงเต็มหมด
แต่เมื่อวานสายน้องสาวคนนี้ท้องอยู่เนี่ยแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ลิ้นไม่รับรสแล้วจมูกไม่ได้กลิ่นแล้วแล้วก็อ้วกอาเจียนออกมา

พอไปถึงทางโรงพยาบาลแจ้งว่า
ที่นี่ให้บริการแค่ตรวจหาเชื้อเท่านั้น
ถ้าติดเชื้อแล้วต้องไปดำเนินการหาโรงพยาบาลเอง

ทางครอบครัวก็เลยโทรไปขอความช่วยเหลือ
จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
ตามกระบวนการที่มันควรจะเป็นก็คือ
มีคนรับสายแล้วก็รับเรื่องไว้เท่านั้น
แล้วบอกว่าจะติดต่อกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
จนกระทั่งสามทุ่มนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้อาการเริ่มสุด
ค่ะ นะฮะเพราะว่าเธอท้องอยู่หอบเหนื่อย
หายใจลำบากมากเลย
และเด็กในท้องเริ่มดิ้นน้อยลง
เพราะว่าเจ็ดเดือนแล้วน้องตัวใหญ่แล้วเนอะ

ทีนี้น้องเขยก็จะทำยังไงดีอะ

ไม่มีที่ไหนรับเลยแม้แต่ที่เดียวครับ
ก็เลยหมดหนทางจอดรถอยู่ข้างทางหยิบมือถือขึ้นมาโทรหาเพจสายใหม่ต้องรอด
แล้วทีมงานเขาก็มาเลยครับนี่มีสายน้ำกงน้ำเกลือวัดความดันกัน
เจ้าหน้าที่ประเมินแล้วว่าเธอเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองก็มีอาการเสี่ยงรุนแรงเหมือนกัน
แล้วเธอเองไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยแม้แต่เข็มเดียวตามที่มีการซักถามเมื่อกี้ปล่อยเสียงให้ฟังแล้ว
เพราะเธอท้องเธอเลยไม่กล้าฉีดนะฮะก็เลยประสานหาโรงพยาบาลกระทั่งมีโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง
ตอบรับให้การรักษาเธอเมื่อคืนนี้เป็นที่เรียบร้อย นะฮะส่วนสามีของเธอนั้นก็ต้องตรวจหาเชื้อเหมือนกันนะตอนนี้ เอ ที เค ไปก่อนยังเป็นขีดเดียวไม่พบเชื้อแต่ว่าแน่นอนอยู่ในรถด้วยกัน ค่ะ
สัมผัสเสี่ยงสูงในบ้านติดโควิดห้าคนสามีก็ต้องเข้าสู่กระบวนการหาเชื้อแล้วก็กักตัวต่อไปนะฮะเพื่อที่จะรักษากันต่อตอนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ได้มีโรงพยาบาลรับการรักษาเป็นที่เรียบร้อย
แต่ก็อยากตั้งคำถามว่าจะมีอีกกี่คนที่ต้องเผชิญชะตากรรมแบบนี้
ไม่แล้วคือตอนนี้สถานการณ์เรื่องของโควิดบ้านเราวิกฤตถึงขั้นไม่มีโรงพยาบาลอีกแล้วเหรอคะ
ที่มันควรจะมีนะก็เห็นพูดจาทุกวันทุกวันแหมมันพร้อมมันพร้อมภาพขึ้นด้วยนะครับ
ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้น เอาความเป็นจริงเนี่ยมันมันไม่ สามารถแก้ปัญหาอะไรได้เลยนี่ไง
คนที่เขาเป็นเจ็บปวดนะคะ นะคะ จริง ยังอยู่